เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันหน่อยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าปลายปีแบบนี้เราก็ต้องลงทุนเผื่อไปสำหรับปีหน้าด้วย
ไม่รู้ว่าจะต้องลงทุนแบบไหนมองมุมไหนเล่นตัวไหนอย่างไรดี
พูดคุยกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้คุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนและคุณสินทนันบุญยอด

สวัสดีคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นอาจจะค่อนข้างนิ่งนิดนึงนะครับ
ก็คือมันเป็นวันหยุดแล้วนะครับ
กระทั่งในประเทศเราและก็ต่างประเทศด้วยดูจะเงียบหน่อย
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ปิดปรับตัวลดลงมานิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
ประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับก็เช่นเดียวกับตลาดต่างประเทศเมื่อคืน
ที่ก็ปรับตัวลดลงแต่ไม่ได้มากนักไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แต่นักลงทุนยังขายอยู่นะนักลงทุนต่างชาติยังขายสุทธิอยู่นะครับ

เมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิไปน่าจะประมาณ สองพัน กว่าล้านนะครับ
นะครับก็เห็นว่าเริ่มขายมาตั้งแต่เดือนตุลานะครับ
แล้วก็อาจจะมีเริ่มกลับมาซื้อนิดหน่อยช่วงต้นเดือนธันวา
ตอนนี้เริ่มกลับมาขายอีกแล้ว นะครับ นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีใช่ไหมครับต่างประเทศโดยเฉพาะช่วงนี้วันหยุดจะเยอะ

เอาเงินไปซื้อของขวัญจับฉลาก

กตินะครับแต่ก็สิ่งหนึ่งที่น่าติดตามนะครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปิดลดลงนิดหน่อย

สื่อสารอ๋อก็เป็นพวกช่องทีวีต่าง
ถูกต้องนะครับเพราะว่าขานรับมาตรการของท่านนายก
ที่บอกว่าออกมาช่วยหน่อย
เพราะก่อนตั้งแต่เราประมูลทีวีดิจิทัลไปนะครับ
หลายๆกลุ่มเนี่ยก็คือมีต้นทุนที่ต้องจ่ายค่าสัมปทานใช่ไหมต้องไปจ่ายหนี้ค่าสัมป
ใช่ก็เลยรู้สึกว่างบการเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นายกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเพิ่มระยะเวลาให้เป็นสองเท่าเลย

หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยถูกจากเมื่อก่อนในชำระหนี้ต้อง
จะใช้เวลาประมาณเนี่ยสามถึงสี่ปีใช่ไหม

ก็เป็น หก ปี แล้วก็ดอกเบี้ยถูกด้วย หกปีนะ ดอกเบี้ยถูกด้วย
ก็ทำให้กลุ่มสื่อกลับมาคึกคักได้นะครับ
เพราะว่าเงินในกระเป๋าเขาก็จะเยอะขึ้น

โดยเฉพาะคนมีหนี้เนี่ยมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
และมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นเอาเงินไปทำอะไรดีน้องมาร์ค

เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเขาลดดอกเบี้ยให้เรา
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำตามมาคือว่าก็ปิดหนี้ให้ไวขึ้นซะหน่อย
เพราะว่าคุณก็ยังเป็นหนี้อยู่ดีเอาส่วนต่างของดอกเบี้ยนี้

ทั้งเดือนเนี่ยคุณน้องมาร์ค ใช้ชีวิตยังไง
อันนี้ถ้าเกิดว่ารวมชำระหนี้ไปด้วยเนี่ยบางเดือนไม่เหลือเงินออมเลยนะครับ
โอ้โหแสดงว่าเขามีการจับจ่ายใช้สอยในประจำเดือนเนี่ยมีลักษณะแบบ เยอะนะ
เยอะนะวันนี้เอากราฟมาให้ดูใช่ไหมครับ
ครับผมก็คือปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของคนที่อยากลงทุนนะก็คือว่า
คือเรารู้แล้วล่ะว่าลงทุนมันดีใช่ไหมครับแต่ประเด็นคือเราไม่มีเงินมาลงทุนนั่นเอง
คือรู้ว่าอยากลงทุนลงทุนแล้วดีอนาคตมีเงินใช้งานเกษียณ
เป็นการส่งเงินไปทำงานเข้าใจหมดทุกอย่างฮะแต่ประเด็นคือไม่มีเงินมาลงทุน

มันหมดไปตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนเรียบร้อยแล้ว
ต้นเดือนนี้ถ้าเกิดใครติดใครมีเพื่อนอยู่บนเฟซบุ๊คใช่ไหมเขาทำอะไรกันบ้าง
โอ้โหต้นเดือนนี่ก็จะกินแบบคุณภาพชีวิตก็จะดีนิดนึงฮะกินตามห้างร้านต่าง
กลางเดือนอาจจะเริ่มจากโอเคกินห้างร้านอาจจะซื้อมาทานในบ้าน อืม

จะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมีตัวเลขที่น่าสนใจคือว่าอันนี้เป็นตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ก็ไปสำรวจมาว่าเมื่อกลางปีนี้เองนะครับว่า
ในครัวเรือนของคนไทยเนี่ยนะครับเขามีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเนี่ยเดือนละประมาณเท่าไหร่
แล้วก็มีเอาไปจ่ายเป็นค่าจ่ายอะไรบ้างนะครับ
ซึ่งก็ ครับก็นี้เขาบอกว่า ตัวค่าใช้จ่ายรายเดือนนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะ
ก็เกือบเกือบสองหมื่น ที่เป็นค่าใช้จ่าย เกือบเกือบสองหมื่นที่
เป็นค่าใช้จ่ายนะ จากแบบสำรวจของ
อาจจะไม่เหลือเงินออมก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าสองหมื่นบาทผมว่าค่อนข้าง

เข้าบ้านใช่ไหมครับรวมไปถึงค่ารถ

พวกนี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
เพราะว่าจริงที่แปลกใจนิดนึงก็คือ

แต่ปัจจุบันเนี่ยของส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าเกิดรูดบัตรปื๊ดเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนสิบเดือน
มันซื้อง่ายขายคล่องเหลือเกินนะฮะ

ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายที่เอาไปผ่อนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ซึ่งเวลาถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีเงินออมเนี่ย

คือลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้
ในส่วนของค่าใช้จ่ายท่านก็เห็นแล้วว่าค่าใช้จ่ายเราหมดไปกับอะไรเยอะบ้างใช่ไหมครับ
อาจจะพิจารณาปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยสี่ในการวงชีวิต
หรือปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายนะ
ยกตัวอย่างเช่นสินค้าชนิดนี้ผ่อนหมดแล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์

จะกลายเป็นการสร้างภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตอีกใช่ไหม

อย่างตอนนี้รถคันแรกก็หมดไปแล้วใช่ไหมครับ

เอารถคันที่สอง ต่อเนี่ ยก็อาจจะต้องคิดดีๆนะฮะรถคันที่สองไหม
หรืออีกแง่หนึ่งเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างนะครับ

เป็นก้อนไปซื้อเป็นเงินสดดีกว่านะครับ
เพราะว่ามันจะมันจะไม่เป็นการสร้างภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตนะฮะ

เพิ่มรายได้เนี่ยจริงผมบอกว่าอาจจะแนะนำยากนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแล้วก็ความสามารถทักษะของแต่ละคน

มีอาชีพที่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอาชีพเนี่ยมากมายนะฮะ
ตั้งแต่เรื่องของขับแท็กซี่อูเบอร์

ก็ทำให้คนเนี่ยสามารถหาช่องทาง
ในการเพิ่มรายได้เนี่ยได้

คือเสื้อผ้ามือสองขายในเฟซบุ๊คได้
ใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะเก่งทางด้านศิลปะเนี่ย

ขายได้ซึ่งรายได้พวกนี้นะครับ

เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเทคโนโลยีต่างมันเอื้อมากนะครับ

แล้วก็ให้เราสามารถนำเงินออมไปลงทุนได้
ก็คือเอาเงินที่เหลือเนี่ย

ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเงินไปทำงาน

ก็จะมีเงินนี่แหละช่วยเราทำงานอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับนักทุนที่ยังสนใจอยู่นะครับ

วันนี้ถ้าเกิดใครติดตามก็จะวิธีการลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้แล้ว นะครับก็ช่วงนี้กลับไปที่คุณมิ้งครับผม อย่าง ง่ายๆนะ ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ อันนี้เรื่องจริงเลย อย่าทำงานจนตัวตายค่ะ ให้เงินทำงานแทนเราด้วย
นะคะรวยไปพร้อมกับเงินนี่แหละให้เงินเป็นตัวทำงานให้